สำหรับภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์อิงประวัติศาสตร์
ผลงานการกำกับของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
ในภาพยนตร์เรื่องอิงประวัติศาสตร์เลย
ทองดีฟันขาวค่ะไปติดตามกัน ฟันขาวจริงอะไรจริงเนาะ พี่บัวขาวไงอะเนี่ยเมื่อวานเขามีการเปิดตัวรอบสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการไปแล้ว
แล้วก็เปิดตัวกับผู้กำกับเผยว่าตั้งใจจะบอกเล่า

พี่บัวขาวก็เล่นเป็นนี่แหละพญาพิชัยดาบหัก
รวมไปถึงน้องมะนาวสอนศิลป์ก็รับบทเป็นนางเอกในเรื่องนี้ด้วย

ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มยักษ์จริงแล้วก็อิงประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วย
ใช่เขาบอกว่าค่าตัวพี่ทองดีฟันขาวของเราเนี่ยแปดหลักเลยนะคุณไม่ธรรมดานะจ๊ะ
แต่พอไปถามเขาเขาบอกว่าสมน้ำสมเนื้อเขาว่า เขาเล่นบู๊โอ้โหขนาดนั้นคุณให้เขาเถอะ